ก็ตามกันอยู่ตลอดนะฮะเมื่อสักครู่นี้
คุณจอมขวัญถามตรงกับจอมขวัญ
ก็คุยกับอาจารย์ปรเมฆ

แต่เอาเป็นว่าคดีหวยสามสิบล้าน
กาญจนบุรีระหว่างครูปรีชากับ

ตกลงเรื่องของคดีความ
ก็ต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่

เพราะมีพยานบุคคลยืนยันหมดเลย
ว่าหมวดจรูนเนี่ยไปเก็บมา

ข้อเคลือบแคลงสงสัยจากสังคมเยอะ
เพราะฉะนั้นให้โอนสำนวนคดีทั้งหมด

คุณผู้ชมครับโดยพันธุ์ตำรวจเอก

คดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี
หลังจากที่พนักงานสืบสวนสอบสวน

ของกองปราบรามในการทำคดีอยู่เนี่ยนะครับ

ในการตอบคำถามของสังคม

มีเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ให้ความเป็นธรรมนั้น
ซึ่งยืนยันว่าไม่เป็นความจริง

ได้ให้ความเป็นธรรมและถูกต้องมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว

เมื่อพี่น้องประชาชนให้ความสนใจ

ด้วยความรวดเร็วถูกต้องให้ความเป็นธรรม

เจ็ด โอนสำนวนคดีการสอบสวน

และสามารถตอบคำถามของสังคมได้
เพื่อความยุติธรรมในสังคม เพราะว่าเขาก็มี
ข้อท้วงติงเยอะไง โดยเฉพาะเรื่องตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ย ใช่ค่ะ
จังหวัดที่เรียกทางฝ่ายของลุงจรูนไปพูดคุยเพื่อจะ
เคลียร์คดีกันแบ่งเงินกันอะไรพวกนี้
ก็มีรายงานข่าวว่าพรุ่งนี้สิบโมงครึ่งนะครับ

เพื่อที่จะไปพบเกี่ยวกับคดีนี้ด้วยนะครับ

ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า

เรียกร้องให้พบตรย้าย
พลตมตรีสุทธิพวงพิกุล

เจ้าหน้าที่อึดอัดใจทำงานลำบาก

และใช้อำนาจรัฐแบบไม่เป็นธรรม
ที่ไปอายัดเงินของหมวดจรูญยี่สิบห้าล้านบาททั้งๆที่ไม่มีอำนาจ ล่าสุดเมื่อผบตรสั่งโอนคดีจากภูธรภาคเจ็ดไปให้กองปราบ ก็ถือว่าคดีนี้จะทำให้เกิด
มากขึ้นและเชื่อว่าคดีจะคลี่คลายเร็วขึ้น
คดีนี้กองปราบก็ช่วยทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดทำอยู่แล้ว แล้วก็
มั่นใจว่ากระบวนการที่ถูกจับหมด นะครับเพราะว่ามันเห็นชัด นะครับมันเห็นชัดว่าการแบ่งหน้าที่กันทำเนี่ย
มันไม่แนบเนียน นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ
ไลน์ของ แต่ละคนเนี่ยที่มาบรรจบกันเนี่ย มันมีข้อพิรุธ มากในคดีนี้

มันจะเป็นการดีมากเชื่อว่าความจริงเนี่ย

ชนเนี่ยจะได้เกิดความเชื่อมั่น
เป็นที่ เลื่องลืออยู่แล้วในเรื่องของการทำคดีนะครับปราบปรามผู้มีอิทธิพลก็ดี
หรือการปราบปรามคดีฉ้อโกงคดี นะครับทำได้ดีนะครับเป็นระดับ ต้นๆ
ก็คือกองปราบปราม ก็มีสโลแกนอยู่แล้วว่าที่พึ่งสุดท้าย
พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์อยู่แล้ว
ว่าเป็นท่านเป็นมือปราบอยู่แล้ว
และผมสามารถผมเชื่อว่าคดีนี้ ไม่น่าจะ นานเกินรอ

เขาได้เผยแพร่หลักฐานชิ้นสำคัญ
เป็นคลิปรายการโทรทัศน์ช่องหนึ่งค่ะ
หมวดจรูนกับครูปรีชาไปออกรายการด้วยกันเลยนะคะ

ครูปรีชาเนี่ยยืนยันว่าสั่งลอตเตอรี่จากนางรัตนาพร
แล้วนางรัตนาพรไปเอามาจากนางพัชริดา
ขายราคาชุดละเจ็ดร้อยบาท
ยืนยันหลักฐานการสั่งซื้อผ่านทางแอปพลิเคชันไลน์
เลขก็คือหกหกเก้า สองหกเก้าและสองหก
นางรัตนาพรบอกว่าหาให้ได้ครบทุกเลขที่ครูปรีชาสั่ง

ขณะที่ครูปรีชาบอกว่าซื้อลอตเตอรี่สี่ชุด

แต่พอดูภาพแผงขายลอตเตอรี่ของนางพัชริดาและนางรัตนาพร

แปลว่าครูปรีชาพูดไม่จริง
แผงค้าของนางพัชริดาก็มีแค่
เท่านั้นมันไม่ตรงกับตัวเลขที่ครูปรีชาบอก
คือตัวเลขลอตเตอรี่ที่ครูปีชาบอกกับตัวเลขลอตเตอรี่ที่อยู่ในแผงขาย

ครูปีชาบอกด้วยว่าเลขที่ซื้อเนี่ยมันมีความหมายเกี่ยวข้องกับตัวเองและคนใกล้ตัว
เช่นเลขห้าสามสามเนี่ยมันเป็นเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์นะ
อัจฉริยะบอกว่าพอไปตรวจสอบทะเบียนรถจักรยานยนต์ของครูปรีชา

ผมผมผมตั้งคำถามครูปีชาสองคำถามก่อน
ครูปรีชาไปเอาศูนย์เจ็ดหกหนึ่งสองหกมาจากไหน

เนี่ยห้าสามสามเนี่ย
ที่จำได้แม่นยำเนี่ย เพราะมีที่มาจากทะเบียนรถจักรยานยนต์
ของครูปีชานะครับ
ให้ครูปีชาตอบผมหน่อยว่าตกลงทะเบียนรถครูปีชาเนี่ย ห้าสามสามเนี่ย
เป็นทะเบียนรถ ยี่ห้ออะไรแน่
นะครับ ใช่ยามาฮ่าไหม นะครับ
อยากฝากคำถามถึงครูปรีชาสองคำถามพอ

ครูปรีชาไปเอาลอตเตอรี่เนี่ยศูนย์เจ็ดหกหนึ่งสองหกมาจากไหน
และ ห้าสามสามเนี่ย เจ็ดสองหกที่ครูปรีชาบอกจำแม่นนักหนาตั้งแต่ตอนหายเลยเนี่ย

เพราะว่าจากการตรวจสอบของเราเนี่ย
พบว่าครูปีชาเนี่ย มีรถยนต์หนึ่งคัน
กับรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าอีกคันหนึ่ง

ยังมีหลักฐานที่บอกว่าเป็นคลิปเสียงค่ะ

เป็นคลิปเสียงที่สามารถยืนยันได้เลยว่า
ครูปรีชาไม่ใช่เจ้าของลอตเตอรี่
และไม่มีลอตเตอรี่ตั้งแต่แรก
เชื่อว่าทั้งหมดเป็นขบวนการแบ่งหน้าที่กันทำ

เพื่อต้องการเงิน ยี่สิบห้า ล้านบาทที่ถูกอายัดไว้ค่ะ
ก็เดี๋ยวพยานปากสำคัญที่อ้างเนี่ยนะครับ

มันจะเห็นเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้
ที่จะมาเจอกันได้ นะครับ

มันจะตายด้วยการกระทำของตัวเอง
แล้วก็ระยะเวลาในการทำ
โดยเฉพาะคดีนี้เราทราบมาว่า
มีการบูรณาการทั้งปอทนะครับ
ทั้งกองปราบปรามทั้งสอบสวนกลาง
เอาเอามาบูรณาการร่วมกันในการคลี่คลายคดีนี้ลอตเตอรี่นี้
และของเราเองก็จะไปเติมเต็มในส่วนที่
ที่อธิบายที่เรารวบรวมข้อมูลมาประมาณเกือบหนึ่งเดือน

เพื่อที่จะได้ทำงานไวขึ้น นะครับ
โดยเฉพาะลอตเตอรี่ศูนย์เจ็ดหกหนึ่งสองหกเนี่ย

ต้องมีที่มาแน่นอน
เพราะไม่นั้นครูปีชาจะเอามาได้อย่างไรห้าใบ
ถูกไหม แล้วที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือ
แม่ค้าเนี่ย ยืนยันตั้งแต่แรกแล้ว
ว่าขายหวยให้ครูปีชาคือมีสองหกอยู่ชุดเดียว
ทำไมครูปีชามีหวยสองชุด
มีทำไมถึงมีเจ็ดสองหกกับมีหนึ่งสองหก ถูกไหมครับ
นี่คือพยานหลักฐานต่างที่ คุณอัจฉริยะเปิดเผยออกมานะฮะ

แล้วอยู่ดีคุณอัจฉริยะมายังไง
เพราะว่าคดีของหมวดจรูน
คดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีเนี่ย
จะเห็นทนายที่เข้ามาช่วยเหลือด้านคดีความอยู่
ก็คือทนายตั้มนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะฮะ
แต่ว่าคุณอัจฉริยะถ้าท่านยังจำได้ดีนะ
ตอนที่มีคดีของครูจอมทรัพย์เรื่องสร้างพยานหลักฐาน
เพื่อขอรับเงินเยียวยาเรื่องการจับผิดคน

คุณอัจฉริยะเป็นคนที่ออกมาพูดคนแรกว่า

กำลังสร้างพยานหลักฐานเท็จ
ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหถูกโจมตีแบบแย่อยู่เหมือนกัน
อืมเรื่องนี้ก็บอกว่าทางทีมของเขาเนี่ย

เขาก็จะดูแลเรื่องของคดีอาทยากรรม

ที่ออกมาเปิดเผยคดีหวยสามสิบล้านณขณะนี้เนี่ย

ไม่ได้ก้าวไก่การทำงานทีมทนายความของหมวดจรูนนะ
แต่อยากเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือสังคม

เขาเองเขาก็มีประชาชนที่แจ้งมาเยอะ

เดี๋ยวมันจะมีกรณีเกิดขึ้นแบบนี้อีกนะครับ
วันนี้สิ่งที่เราลงมาช่วยเหลือทางสังคมเนี่ย
แล้วก็มาช่วยเหลือพิสูจน์ความจริงในคดีนี้
เนื่องจากว่าคดีนี้มันเป็นตัวอย่างที่มีต่อสังคม
เราจะเห็นเลยว่านับวันเนี่ยจะมีคนแจ้งลอตเตอรี่หายทุกงวด
แล้วคดีนี้มันยืดเยอะมานาน
แล้วก็เป็นคดีเนี่ยที่ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไร
ซึ่งจริงแล้วเนี่ย หากเราปล่อยให้มีคดีแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย

มันจะมีคดีแบบนี้เกิดขึ้นมาอีกมากมาย
ซึ่งมันจะเป็นการทำให้คนที่ซื้อลอตเตอรี่โดยสุจริตเนี่ย

อยู่ก็มีใครไม่รู้มาอ้างว่าลอตเตอรี่ตัวเองหายเนี่ย
นี่แหละมันจะเกิดแบบนี้จำนวนมาก
ซึ่งมันจะทำให้ พอมาแจ้งความ หรือมันจะทำให้
ที่ถูกลอตเตอรี่เนี่ยเสียสิทธิ์เสียเวลาต้องมานั่งต่อสู้คดีและเสียโอกาสที่จะเสียชื่อเสียงมีสูงนะครับ
ส่วนพยานหลักฐานทั้งหมดที่คุณอัจฉริยะเปิดเผยมาเนี่ยนะครับ
จะนำไปมอบให้กับตำรวจหรือไม่อย่างไร

รอฟังการประสานจากทางตำรวจก่อน

พบตรให้โอนคดีจากภูทรภาคเจ็ด

ไปยังลุงจรูนกับคุณครูปรีชานะ

ไปพบเจ้าหน้าที่เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจ

การไปเริ่มต้นนับหนึ่งคดีใหม่เนี่ย
แต่ต้นเรื่องต้นของคดีเลย

คือครูปรีชาไปฟ้อง
แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยก็มีคำถามว่าอ้าวตกลงไม่ได้จะถามแค่ว่าใครเป็นเจ้าของลอตเตอรี่นี้นะ
แล้วแม่ค้าลอตเตอรี่ที่ขายลอตเตอรี่เกินราคาเนี่ยจะมีการดำเนินการไหม
คุณผู้ชมส่งไลน์มาถามเยอะนะเรื่องนี้เนี่ยโคศกคณะกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ธนวัฒนพลวิชัยบอกแล้วนะคะกรณีลอตเตอรี่สามสิบล้าน

แล้วขายเกินราคาเพราะว่าตามข่าวบอกว่าชุดหนึ่งเนี่ยห้าใบสี่ชุดเขาขาย

มันเกินราคาไงจริงแล้วใบหนึ่งมันแปดสิบบาทใช่ไหมคะ
ถ้าขายเป็นชุด๕ใบต้องไม่เกิน๔๐๐

นี่ขายสองพันสองตามข่าวอะนะ

จริงแล้วถ้าขายเกินราคาจริงดำเนินคดีได้ทันทีนะคะ

จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
ส่วนลอตเตอรี่ที่ไปขึ้นเงินรางวัลแล้ว
ก็จะตรวจสอบไปนะคะที่ต้นทาง
ว่าลอตเตอรี่ทั้งหมดเป็นโคต้าของใคร
นี่ถ้ารู้ว่าเป็นโคต้าของใครก็จะตรวจสอบย้อนไปเลย

ห้ามรับโคต้าลอตเตอรี่จากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลตลอดชีพทันที
สำหรับยี่ปั๊ว ใช่

เพราะว่าคนขายมาเป็นพยานกันเยอะไงคะ
เราลืมพูดเรื่องขายเกินราคาไปเลยนะ